มีช่างภาพหนุ่มคนหนึ่งเข้าไปเที่ยวสถานบันเทิง
แล้วก็ไปถูกเซลล์เลือดร้อนคนหนึ่งนะฮะ

สุดท้ายช่างภาพคนนี้เสียชีวิตนะฮะ
ทางด้านของเพื่อนสาวที่เดินทางไปด้วยบอกว่า
ไม่ได้มีการจ่ายทิพย์ตัดหน้ากันแล้วก็เป็นการหยามกัน
ตามที่ผู้ก่อเหตุออกมาให้ข้อมูลก่อนหน้านี้ครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่นายชาคริสภูลสวัสดิ์รัตนพงศ์
หรือว่าคุณโบ๊ทอายุยี่สิบเจ็ดปีซึ่งเป็นช่างภาพหนุ่มอิสระนะครับ
อยู่ที่จังหวัดบุรีรำถูกนายปราโมทสุริเทศอายุสามสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นนุ่มเซลล์บริษัทแห่งหนึ่งใช้ขวดเหล้าขวดเบียร์
ตีศีรษะในสถานบันเทิงชื่อดังแห่งหนึ่งเมื่อคืนของวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมาครับ
นายชาคริสบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
หลังจากถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล โดยเพื่อนสาวคนนี้ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์
ก็เปิดเผยคลิปนาทีที่นายชาคริสถูกตีหัวจนเลือดอาบ
และมีเจ้าหน้าที่ช่วยทำแผลก่อนที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งมีการบันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐานพร้อมกับยืนยันว่า
นายชาคริสหรือว่าคุณโบ๊ทเนี่ยไม่ได้หยามตามที่ผู้ต้องหากล่าวอ้าง
แต่เป็นการแสดงน้ำใจด้วยการจ่ายทิปเด็กนวดในห้องน้ำให้แทนเท่านั้นครับ คือเป็นน้ำใจของเพื่อนที่ว่าเอาของผมเอาเอาของผมไปก็ได้อะไรเงี้ยเพื่อเพื่อที่แบบว่าไม่อยากให้เด็กนวดทอนเพราะว่าคนนั้นเขาให้แบงค์ร้อยแล้วจะให้เด็กนวดทอนแปดสิบบาทอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คิดแค่ว่าเงินแค่เนี้ยหยามเขาหรือเปล่าที่จะต้องให้แทนให้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเงี้ยค่ะเพราะว่าตลอดที่ว่าโบ๊ทมีส
ในเหตุการณ์เพราะว่าหนูก็ถ่ายคลิปไว้เหมือนกัน
ก็ไม่อยากให้คนอย่างนี้อยู่ในสังคมก็อยากให้ได้รับโทษ
ใช่เพราะว่าเงินแค่นี้เพื่อนหนูเสียชีวิต
เป็นอุทาหรณ์กับคนที่ใจร้อนที่ไม่มีเหตุผลในการก่อเหตุ
ขณะที่ครอบครัวของญาติของผู้เสียชีวิตก็ยังคงติดใจ
กรณีที่พนักงานสอบสวนให้ผู้ต้องหายื่นประกันตัวเร็วจนเกินไปนะครับ
เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายคน

อันนี้แค่ไปจ่ายทริปให้กับพนักงานที่นวดในห้องน้ำชาย
แทนกันเท่านั้นก็กลายเป็นการหยามกันไป

ค่ะเวลาไปเที่ยวนะคะก็ต้องสงบจิตสงบใจ ด้วยนะคะครับ
มีอีกหลายคนที่อยู่บริเวณรอบเรา
เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือว่าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะ ครับ ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทางไทยรัฐที